อ้าวแล้วทำไมแต่งชุดหมอผีอะ

อ๋อให้เขารู้ว่าเราไม่ใช่ผีอะไรอย่างนี้เหรอ?

เอาคืนมาก่อน

น่ากลัวมาก

อีกคนนึงแต่งหมอผีแต่

เฮ้ยไปไหนไปไหนไปไหนไปไหนไปไหน ใจ
ใจเย็นๆ

เจ้าไม่กลัวข้าวสารแล้วเจ้ากลัวอะไร

ผลไม้ โอ้ย

ไม่กลัวกลัว
กั้นหายใจดิกั้นหายใจไว้มันหาไม่เจอหรอก ลองดู

เฮ้อ

ดีดี อุ้ย ออกผีหน่อย
ให้มันเล็งหน่อย อย่าหายใจ โอ้ เล็งหัวเล็งหัวค่อยๆทีละคน ค่อยๆ อุ้ย

แรงหัวเร็ว
แหว

เคเดี๋ยวเข้าวงอะอย่าบ่นเรื่องค่าตัวนะ

ทั่ว

เฮ้ยเดี๋ยวนะ แล้วกลัวผลไม้แบบไหนวะ เฮ้ย
ตบ เฮ้ย ทำไงอะ กลัวนะมัน

อ้าว แตงโมเละหมดแล้ว
แล้วข้าจะเอาแตงโมที่ไหนไปสะกดวิญญาณมันล่ะ

อ้าว เดี๋ยวเอาที่ผมไปเลยราคาถูกด้วย

ของพี่ดีกว่าของผมดีกว่าแตงโมจินตลา
ของน้าดีกว่าแตงโมเหลือง
เฮ้ย เฮ้ยแตงโมตอร์ปิโดของผมถูกกว่า

แล้วสรุป แตงโมบนหัวเนี่ยล้างที่ไหน
แล้วสรุปว่าแตงโมสามชนิดเนี่ย
แตงโมอันไหนถูกที่สุด
แตงโมพันธุ์ไหนถูกกว่า

แต่แตงโมที่เละอยู่บนหัว
ต้องไปล้างตอนนี้เลยล่ะครับ
ช่วงหน้ามาสนุกกันต่อครับ